ว่าเรื่องต่อไปนี้นอกจากจะไม่น่ารักแล้ว
จะต้องเสียน้ำตาด้วยคุณผู้ชมค่ะ
มันเป็นไฟฟ้าอุโมงโคมไฟหน้าเทศบาลเมืองสตูนค่ะ
มันช็อตมันไม่ช็อตเปล่ามันช็อตเด็กค่ะ

ใช่แล้วเด็กอายุแค่สองขวบเองน้องเสียชีวิตเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้เองค่ะ
ที่หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองสตูลที่ตำบลพิมาน
เขามีการจัดซุ้มอุโมงคมไฟตั้งแต่ช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาแล้วล่ะ
ให้ประชาชนได้มาถ่ายโรงถ่ายรูปกันสวยงามเลย
ทีนี้มันมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นค่ะ
น้องวัยสองขวบเนี่ยก็ไม่รู้อีท่าไหนนะน้องถูกไฟช็อตได้รับบาดเจ็บ
ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ขออภัยน้องไม่ได้เสียชีวิตนะคะแต่น้องบาดเจ็บค่ะ
ซึ่งนางสาวสิรินทรทองคำแม่ของเด็กชายจิรพงศ์บริเพ่ง
ก็คือน้องที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะบอกว่า
แต่ประเด็นคือน้องไม่ได้ใส่รองเท้าไง

ที่มีไฟดวงเล็กประดับอยู่
แล้วก็พิงไปด้านหลังที่มีลวดเหล็กโอ้โหครบเลยตัวนำไฟฟ้า นะ
จากนั้นลูกก็ล้มตึ้งหมดสติไปเลยค่ะ
ลูกยืนตรงนี้ก็แฟนยืนประมาณตรงนั้นนะคะยืนไม่ห่างกันมากจากนี้ก็ลูกนั้นจับแล้วก็ค่อยๆเหมือนเหมือนเอ็นลงไปคือหนูก็ไม่เอะใจเอ็นแล้วก็
ล้มทับเห็นไฟแบบเนี้ยทับทับอย่างเงี้ยทับเหมือนทับรถลงไปค่ะหนูก็ไม่ได้เอกใจอะไร
ยามบอกว่า ไฟน่าจะตัดไม่หมดแล้วก็หนูก็เลย
ว่าลูกโดนไฟช็อตอะไรอย่างเงี้ยก็แกบอกว่าเออเหมือนเกิดเหมือนลูกหมอค่ะ

ก็หนูก็เลยรีบพาลูกไปส่งโรงพยาบาลนะคะ
ก็รีบไปเยี่ยมน้องจิรพงศ์เลยนะคะ
แล้วก็มอบกระเช้าแสดงความเสียใจด้วย
บอกว่าจะรับผิดชอบเรื่องของค่าใช้จ่ายในการรักษาถ้ามีเพิ่มเติม
สาเหตุก็น่าจะเกิดจาก
คือบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยมันมีไฟฟ้าอยู่แล้วเนาะ

แล้วปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยเขาเพิ่งรดน้ำต้นไม้ไป
พื้นก็เลยเปียกอะตัวนำไฟฟ้ามีอะไรบ้างคุณน้ำเนี่ยเป็นตัวนำไฟฟ้าอย่างดีเลย
แล้วน้องไม่ได้ใส่รองเท้าด้วยน้องเท้าเปียก ยืนอยู่กับพื้น
ไม่มีรองเท้าที่เป็นฉนวนไฟฟ้าไปจับเข้ากับสายไฟพิงเข้ากับลวดเหล็ก
ก็เป็นตัวนำไฟฟ้าอีกมันก็เลยวิ่งเข้าร่างน้องเต็มเลยนะคะ
ก็ฝากเตือนด้วยก็แล้วกันค่ะ
เรื่องของผู้ปกครองถ้าพาเด็กเล็กไปด้วยเนี่ย
หนึ่งต้องให้น้องใส่รองเท้าอันนี้สำคัญมาก
ว่าจะไปที่ไหนก็ตามป้องกันเสี้ยนป้องกันของที่จะตำเท้าด้วย

สองพวกไฟประดับแบบนี้เนี่ยมันมักจะมีพวกข้อต่อ

ฝากคุณพ่อคุณแม่ช่วยดูบุตรหลานด้วยนะคะ
อย่าให้ไปจับอย่าให้ไปดึงเล่น

ตอนนี้ให้กองช่างตรวจสอบระบบไฟอีกครั้งแล้ว

หน่วยงานที่จัดงานก็ต้องตรวจสอบด้วยเนอะ